การขัดของรัฐมนูลมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ วงเล็บสาม
เรื่องการขัดกันแห่งผลประโยชน์

อ้าวเรื่องของรอดนี่มันเรื่องของศาลนะ
จะรอดหรือไม่รอดผมยังไม่รู้เลย

ถ้ารอดก็ก็ทำงานต่อถ้าไม่รอดก็กลับบ้าน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะหลังจากที่ทางสารรัฐธรรมนูลได้อ่านคำวินิจฉัยไปนะคะ

เพราะว่าก็มีทั้งสองเสียงนะคะบางคนก็บอกยังไงก็รอดอยู่แล้ว
แต่บางคนก็บอกว่าอันนี้มัดแน่นนะไม่มีทางรอดแน่เลยนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเอกสารที่ออกมาก็ชัดเจนถือเป็นมติเอกฉันท์ว่าพล
ประยุทธ์ในภาษาชาวบ้านเรานะคะคือรอดจากการถูกกล่าวหาในคดีนี้นะคะวันนี้สองท่านคุยกันกับดิฉันนะคะท่านแรกค่ะรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐอาจารย์ไพบูลย์นิติตะวันอีกหนึ่งท่านค่ะ
เลขาธิการพักเพื่อไทยนะคะคุณประเสริฐจันทรรวงทอง
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอถามฝั่งนี้ก่อน เพราะฝั่งนี้ทำงานหนักมาก
เอาจริงค่ะพอฟังเสร็จแล้วเนี่ย
รู้อยู่แล้วไหมคะว่าสมมุตินะคะคือคิดไว้สองทางไหมคะ

ลักษณะนี้ ก็คิดอยู่เหมือนกันถ้ารอดจะรอดได้ทางนี้แต่ก็ไม่เป็นไปตามที่คิดนะครับ ต้องเรียนว่าเนี่ย ในการยื่นอภิปรายไว้วางใจคราวนี้เนี่ยเรามั่นใจในข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายทั้งสองเรื่อง เพราะฉะนั้นแล้วในสอง
เกี่ยวข้องกับรัฐธรรมนูญ มาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ วงเล็บสาม ข้อระเบียบกองทัพบก แล้วก็เรื่องมาตรฐานจริยธรรม
เมื่อเข้าประเด็นทั้งหลายเนี่ย
ทำให้เราเรามองว่าโอเคข้อกฎหมายนี่ผ่านแล้ว

เพราะฉะนั้นเมื่อข้อเท็จจริงทั้งสองอย่างนี้มีรายละเอียดที่ชัดเจนเนี่ย
ก็เลยคิดว่าเนี่ย เรากล้ายื่นสารรัฐธรรมนูญเพราะเรามีความมั่นใจมากว่า
กรณีนี้เนี่ยถือว่าเป็นกรณีที่ท่านฝ่าฝืน รัฐธรรมนูลจริงนะครับ
คือถ้าดูจากสองประเด็นนะคะประเด็นคือมันมันแตกออกไปสองประเด็นคร่าวได้นะคะ
คือประเด็นแรกคือการไปใช้บ้านพักโดยที่ตัวเองออกจากการเป็นผบทบมาแล้ว
แล้วก็ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะคือมันเป็นการทับซ้อนของผลประโยชน์
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องอีกขยักลงมาแต่ว่ามันย่อมกว่านะคะก็คือการจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
ค่าใช้จ่ายต่างเนี่ยตกลงกองทัพจ่ายให้เนี่ยมันได้หรือเปล่า
คือผมฟังคำวินิจฉัยเมื่อสักครู่นี้เหมือนกันนะครับ ก็ยังแปลกใจว่าเหมือนคำวินิจฉัยนี่เขียนว่าเนี่ย ค่ะ
ค่าน้ำค่าไฟนี่ใช้งบประมาณจากกองทัพบก ซึ่งเนี่ยกองทัพบกนี่จะไปจ่ายเงินค่าน้ำค่าไฟให้
ให้บุคคลอื่นเนี่ย ผมคิดว่าต้องมีระเบียบรองรับหรือว่าในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยไม่น่าไม่น่าได้เลย
นะครับก็ยังตั้งข้อสังเกตในเรื่องนี้อยู่ ตามข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ
ข่าวที่ออกมาจากสื่อต่างก่อนที่จะมาถึงวันวันลงมติแล้วก็อ่านคำวินิจฉัยเนี่ยนะคะ
มีการบอกว่าพบทบนะคะตั้งแต่สมัยพลเอกอภิรัตน์แล้วนะคะ
แล้วก็พลเอกนรงพันธ์เนี่ยได้มีการชี้แจงสองประเด็นนี้ไปแล้วซึ่งก็เป็นสองประเด็นที่เป็นประเด็นกรรมหลักๆอะ
ที่จะพิจารณาเดี๋ยวที่ฉันกลับมานะคะได้มาทางอาจารย์ภัยบูลค่ะ
อาจารย์ภัยบูล คาดอยู่แล้วว่ารอดถูกไหม
ก็โดยข้อกฎหมายนะฮะ ก็คือก็เริ่มตั้งแต่คำร้องของพักฝ่ายค้านเนี่ย
ค่ะที่ร้องไปก็ก็เป็นการยกระเบียบ กองทัพบกเนี่ยผิดฉบับ
ไปยกว่า ว่าด้วยการเข้าพักอาศัยในอาคารบ้านพักของ
การลูกจ้างประจำในสังกัดกองทัพบกพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ไอ้ระเบียบนี้มันใช้กับฆาติการ ทั่วไปของกองทัพบก
แต่ว่าที่ท่านนายกอยู่ในบ้านพักนั้นในฐานะเป็นพบทบนั้น
เป็นไปตามระเบียบกองทัพบกว่าด้วยการเข้าพักอาศัยในบ้านพักรับรองกองทัพบก
พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งมีผลบังคับใช้อยู่ตอนนี้นะฮะ
ซึ่ง ระเบียบนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าบ้านพักรับรองนั้นหมายถึงบ้านพักที่ทางราชการกองทัพบก
กำหนดให้เป็นที่พักของผู้บังคับบัญชาชั้นสูงของกองทัพบกหรืออดีตผู้บังคับบัญชาชั้นสูงของกองทัพบก
ที่ทำคุณประโยชน์ให้กับกองทัพบกและประเทศชาตินะฮะซึ่งเป็นไปตามข้อสี่ของระเบียบกองทัพบกนะฮะ
แล้วนอกจากนั้นในระเบียบฉบับนี้ซึ่งมีผลบังคับใช้อยู่นะ
ยังเขียนไว้ในข้อที่สิบเอ็ดนะฮะเมื่อกี้ที่มีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับอ่า
งบประมาณค่าไฟฟ้าน้ำปลาปลาต่างนั้นข้อสิบเอ็ดเขียนว่า
บ้านพักรับรองที่กองทัพบกกำหนดให้กองทัพบกพิจารณาความเหมาะสมในการสนับสนุนงบประมาณค่า
ถึงว่าเนื่องจากบ้านพักดังกล่าวนั้นไม่ได้มีเลขที่บ้านตรงกับข้อที่เจ็ดสิบสองนะฮะ
แต่ว่าในข้อที่เจ็ดสิบสองมีเขียนไว้ต่อท้ายจากบ้านเลขที่ต่างไว้ว่า
และที่กองทัพบกกำหนดขึ้นในภายหลังเป็นบ้านพักรับรองของผู้บังคับบัญชาชั้นสูงนะฮะ เจ็ดสิบสอง
ก็ชัดเจนหมดเลยว่าเป็นเป็นท่านอยู่ในฐานะท่านเคยเป็นพบทบเป็นอดีต
แล้วก็ไม่ใช่ในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรีนะฮะ นะฮะ ค่ะ
ท่านนายกรรมตรีผมก็พูดออกไปตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้ว
เป็นนายกรรมตรีพลเรือนแล้วอยู่ดีจะไปใช้บ้านพักทหารอย่างนี้นะฮะ
ก็จะมีปัญหาต้องทำเรื่องกันอย่างเป็นทางการจริงจังอะนะฮะขอให้ให้
ให้ให้ใช้ได้แต่ว่าถ้าอยู่อยู่ไปใช้อย่างเงี้ยนะ
ก็เป็นการไม่เป็นไปตามระเบียบก็จะมีปัญหาจริงนะฮะ
แต่ท่านพลเอกประยุทธ์ท่านอยู่ในฐานะท่านเป็นอดีตผู้บัญชาการฐานบก
ที่อาจารย์ภัยบูลบอกค่ะคุณผู้ชมขยายความนิดเดียวคือว่ามันจะมีมันจะมีตัวระเบียบของกองทัพบกเนี่ยอยู่สองฉบับนะคะ
คือฉบับที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่นี้คือ ห้าสาม
พูดถึงบ้านพักของข้าราชการและลูกจ้างประจำสังกัดกองทัพบกนะคะ
ในขณะที่วันนี้ที่สารวินิจฉัยแล้วพิจารณาแล้วก็อธิบายเข้าหลายข้อเนี่ยจึงไม่ผิดเนี่ยนะคะ
คืออิงจากระเบียบกองทัพบกที่ว่าด้วยเรื่องบ้านพักรับรอง
คุณประเสริฐเอาจริงแล้วตอนแรกเพื่อไทยตอนที่ยื่นไปเดี๋ยว
ตกลงตอนยื่นไปเนี่ยพยายามจะบอกว่านั่นคือบ้านพักข้าราชการ
พยายามจะบอกว่านั่นคือบ้านพักรับรอง
คือคือตอนยื่นไปบ้านพักอาศัยนะครับ
แต่ภายหลังเนี่ยก็มีความพยายามว่าจะให้เป็นบ้านพักรับรอง
เพื่อให้เข้าเงื่อนไขกับระเบียบของกองทัพบก
ซึ่งประกาศมาภายหลัง นะครับ
ตอนยื่นไปนี่เราเน้นไปที่ลำนูนมาตราร้อยแปดสิบสี่วงเล็บสาม
ก็คือว่าด้วยการขัดกันแห่งผลประโยชน์เนี่ย

ไม่รับเงินหรือผลประโยชน์อื่นใด

เกินกว่าที่หน่วยงานของรัฐนั้นกระทำกับผู้อื่นเป็นการปกติ
ทีนี้เนี่ยจากรัฐมนูลข้อนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์
อืม ชัดเจนนะแต่ผมแปลกใจนะครับในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้เนี่ย
กลับไม่มีการพูดถึงลำนูนมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบสี่วงเล็บสามซึ่งมีศักดิ์มีสีใหญ่กว่าระเบียบของกองทัพบก
กลับไปเน้นเรื่องระเบียบกองทัพบกนะครับเรื่องว่าการใช้สิทธิ์ในการเข้าพักอาศัย
คือคุณประเสริฐกำลังจะบอกว่าการรับเงินหรือประโยชน์อื่นใด
คือมันครอบไว้หมดทั้งการไปอยู่บ้านและการการจ่ายค่าน้ำค่าไฟโดยหน่วยงานรัฐใช่ไหมคะ
คือมันคือครอบแบบนี้ครอบแบบนี้ทั้งหมด
แต่แต่ก็อย่างที่บอกคือเอาอย่างนี้นะคะคือคนจะเชียร์กันยังไงไม่ว่านะ
แต่ว่าที่สารอธิบายด้วยระเบียบปีสี่แปดเนี่ย ก็หลุดหมดจริงๆนะคะ
ว่า ถ้าในอนาคตเนี่ย ถ้าหน่วยงานอื่นเนี่ยออกระเบียบขึ้นมาเนี่ย
ซึ่งเป็นระเบียบภายในกรมในกองนั่นเองเนี่ย แล้วมีลักษณะเช่นเดียวกันกับ กับที่กองทัพบกออกเนี่ย
อย่างนั้นข้าราชการที่ที่ได้อ้างว่าทำคุณงามความดีเนี่ยก็สามารถใช้บ้านพักอยู่หลังจาก จากที่เกษียณอายุราชการไปแล้ว
ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าพลเอกประยุทธ์เองเนี่ยเป็นผบทบแล้วสิ้นสุด สามสิบ กันยา ห้าเจ็ด
ตอนหลังก็มาเป็นหัวหน้าคอสชแล้วมาเป็นนายกรัฐมนตรีสองครั้ง
ถ้าพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่ได้มาเป็นข้าราชการการเมืองเนี่ยเป็นอีกแบบหนึ่ง
แต่ปรากฏว่าพลเอกประยุทธ์นี่หลังจาก เป็นข้าราชการแล้วก็มาเล่นการเมืองต่อ
เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นนักการเมืองแล้วถูกบังคับด้วยร่ำนูน
ต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญในเมื่อรัฐธรรมนูญได้เขียนไว้ชัดเจนใน ในมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบสี่เนี่ย
ต้องปฏิบัติรัฐมนุนซึ่งมีศักดิ์มีสีใหญ่กว่า นะครับ
ข้อบังคับข้อระเบียบเนี่ยจริงแล้วเนี่ย ก็ไม่เห็นว่ามีการแก้คือการบ้านพักรับรอง
หมายความว่าบ้านพักที่อยู่ชั่วคราว นะครับเป็นที่อยู่ไม่กี่วันกี่เดือน
แล้วเป็นบ้านพักสำหรับรับรองแขกผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะมา
เพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ของบ้านพักรับรองกับบ้านอาศัยนี้ย่อมแตกต่างกัน
แต่ทีนี้ก็พยายามจะทำให้เป็นบ้านพักรับรอง
เพื่อที่จะให้เข้าเหตุผลกับการประกาศที่มีการเปลี่ยนแปลง
บอกว่าพอเป็นบ้านพักรับรองแล้วเนี่ย ก็สามารถอยู่ได้
ถ้ามีการทำคุณงามความดีไว้ก่อนเป็นพบทบ อะไรต่าง
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมยังถือว่าข้อบังคับของกองทัพบกนี่จะสูงกว่ารัฐธรรมนูญเป็นไปไม่ได้
แล้วอย่างหนึ่งพลเอกประยุทธ์นั้นเป็นฆาตการการเมืองวันนี้ นะครับ

ที่คุณประเสริฐอธิบายค่ะอาจารย์ภัยบูลศักดิ์ศักดิ์ศักดิ์ของกฎหมายค่ะแล้วทำ
คือคุณประเสริฐพยายามจะบอกว่าหลักใหญ่มันอยู่ที่เนี่ย

แต่ว่าอันนี้ที่สารวินิจฉัยสารท่านอ้างอิง
ในส่วนของระเบียบกองทัพบก ศักดิ์ความใหญ่
สารก็วินิจฉัยรัฐมนูลนั่นแหละฮะ
มาตราหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ วักหนึ่งอนุสาม

หรือรัฐวิสาหกิจเป็นพิเศษเป็นพิเศษนะฮะ
เหนือจากที่หน่วยราชการหน่วยงานของรัฐ
หรือรัฐวิสาหกิจปฏิบัติต่อบุคคลอื่น

สารยกยกยกมาตรานี้ขึ้นมาก่อนนะฮะ
แล้วก็วินิจฉัยว่าการที่พลเอกประยุทธ์
ได้อยู่ในบ้านพักรับรองนั้นนะฮะ

เป็นการไม่ใช่เป็นพิเศษนะฮะ
แต่เป็นเรื่องเป็นปกตินะฮะ

แล้วก็อีกประเด็นนึงเรื่องบ้านรับพักรับรองนั้นก็
ไม่ใช่เป็นบ้านพักรับรองที่อยู่ชั่วคราวนะฮะ
เพราะในระเบียบนั้นในข้อที่สี่เนี่ย

หมายความว่าบ้านพักของทางราชการกองทัพบก
ที่กำหนดให้เป็นที่พักของผู้บังคับบัญชาชั้นสูงของกองทัพบก
หรืออดีตผู้บังคับบัญชาชั้นสูงของกองทัพบกนะฮะ
แต่ว่าอดีตนี่มีต้องเพิ่มต่อนะว่า

จะต้องบอกว่าอดีตที่ที่ทำคุณประโยชน์ให้กับกองทัพบกและประเทศชาติด้วยนะฮะ
ซึ่งในความหมายเนี่ยมันเป็น
ก็คือเพื่อให้มันต่างกับระเบียบบ้านพักของข้าราชการลูกจ้างนะฮะ

แต่ว่าระเบียบก็ยังเขียนอธิบายไว้ในข้อสี่ให้ชัดเจนว่า
ไม่ได้หมายถึงบ้านพักรับรองที่เป็นที่เข้าใจว่าเหมือนรับรองมาพักกันเจ็ด

ไม่ใช่หมายถึงเป็นบ้านพักที่จัดให้
ของผู้บัญชาพบทบโดยเฉพาะผู้บังคับบัญชาชั้นสูงนะฮะ

แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ที่สารลำนูนวินิจฉัยนั้น
สารวินิจฉัยเอารัฐมนูลนะฮะมาแล้วก็ดูว่า

มีระเบียบรองรับแล้วก็ชัดเจนถูกต้องทุกประการนั้น
ก็จึงไม่เป็นการไปฝ่าฝืนในรัฐมนุนมาตราหนึ่งร้อย
วักหนึ่งอนุสามนะฮะก็ก็เป็นไปตามนั้นหมด
แล้วฝ่ายค้านก็ที่จริงไป ฟ้องเรื่องจริยธรรมด้วยนะฮะ
การละเมิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงเนี่ยที่จริงมันเป็นเรื่องที่ต้องไป
ฟ้องปปชแต่ในเมื่อคำร้องก็เขียนไปด้วยว่า
เป็นการไปละเมิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงใช่ไหมฮะนะ
ที่จริงฟ้องปปชปปชต้องถ้าไปเห็นว่ามีมูล
ต้องไปสารดีกานะฮะแต่ในเมื่อคำร้องไปปรากฏ
อยู่ต่อศาลรัฐธรรมนูญศาลก็เลยวินิจฉัยไปด้วยว่าการที่ท่านไปอยู่ใน
ในตามระเบียบนี้นะท่านอยู่ในฐานะอดีต
ผบทบเนี่ย ไม่เป็นการไปละเมิดจริยธรรม อย่างร้ายแรงนะฮะ

ทีนี้จะไม่ต้องไปปปชแล้วใช่ไหมไปฟ้องปปชก็ปปชก็ยกเลยฮะ
เพราะว่าผูกพันโดยคำวิจัยสารรัฐมนูล

ถ้าดูจากที่ทั้งสองท่านบอกคือถ้าถ้าจะกรรมหลักเนี่ยนะคะ
คือทางฝั่งเพื่อไทยนะคะคุณประเสริฐจะกรรมที่หลักที่ใหญ่ที่สุด
คือที่รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะคะ
ที่มีการพูดถึงการไม่รับเงินหรือผลประโยชน์ใดนะคะ
แต่ที่อาจารย์ภัยบูลบอกจริงสารอธิบายตามนี้เหมือนกัน
แต่ว่าลงรายละเอียดลงไปที่ระเบียบปีสี่แปดของกองทัพบก
ซึ่งอาจารย์ภัยบูลอธิบายว่าโดยบทบาทของพลเอกประยุทธ์ที่ถูกวินิจฉัย
คืออยู่ที่ความเป็นอดีตพบทบ.
ในขณะที่คุณประเสริฐจะเน้นไปที่อย่าลืมว่าท่านเป็นนายกรัฐมนตรีมาสองรอบแล้ว
เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาแยกสองแบบนะคะ
พักบ้านก็ส่วนหนึ่งเงินค่าน้ำค่าไฟก็ส่วนหนึ่ง
ตกลงแล้วเราควรจะพิจารณาพลเอกประยุทธ์ในฐานะที่อยู่บ้าน
และรับค่าน้ำค่าไฟในฐานะนายกหรือแค่อดีตผบทบสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะถ้าอิงจากเอกสารซึ่งเป็นข่าวสำนักงานสารรัฐธรรมนูญ
ก็มีการพูดถึง บ้านพักนะคะแล้วก็มีคำอธิบายต่าง
โดยที่เนื้อใหญ่ใจความที่เริ่มต้นในการอธิบาย
คือจะไปอิงกับระเบียบของกองทัพบกปีสี่แปดนะคะ
อย่างที่เราอธิบายกันมาแต่ก็อย่างที่บอกก็คือว่า
อ่าความเป็นรัฐมนตรีอยู่ด้วยอ่าแล้ว แล้วมันจะอธิบายยังไง
ได้คะในเมื่อคือเอาอย่างนี้นะคะคือถ้าฟังศาลเนี่ยเข้าเป้า
หมดเลยนะคะคือเข้าทุกข้อที่สารอิงตามเนี่ยระเบียบสี่แปดหมดทุกข้อเลย
แล้วไม่ได้มาเล่นการเมืองเนี่ย ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่เมื่อเป็น
นายกรมตรีเป็นข้าราชการการเมืองนี่ต้องยึดถือรัฐมนูล
เป็นหลักเกณฑ์ในการปฏิบัติ ซึ่งรัฐธรรมนูญนี่เขียนไว้ชัดเจนนะครับ
มาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ วงเล็บสามเนี่ย
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถามว่าปัจจุบันเนี่ย
พลเอกประยุทธ์ไม่ใช่เป็นอดีตพบทบแล้ว
อาจจะเป็นอดีตแต่วันนี้มีตำแหน่งที่ชัดเจนแล้ว
เพราะฉะนั้นการวินิจฉัยก็ต้องเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ
คุณประเสริฐมองว่าคำอธิบายทั้งหมดนี้เนี่ย มัน
มันจะแย้งต่อตัวระเบียบได้เหรอคะ
เพราะว่าเรียนเข้าใจที่พยายามจะบอกว่าเป็น

แต่ว่าความเป็นผบทบมันติดตัวไปตลอดไงคะ
มันติดไปตลอดเลยมันไม่สามารถจะแบบเอาของเขาคืนได้อะค่ะ
เข้าใจประเด็นนั้นนะถ้าท่านเป็นผบทบแล้วท่านเลิกเล่นการเมืองไม่

ท่านเป็นอดีตพบทบที่ไม่ได้เป็นข้าราชการการเมืองนี้
ก็เป็นอีกแบบหนึ่งท่านอาจจะอยู่ได้ก็ได้
เพราะระเบียบกองทัพบกว่าด้วยบ้านพักรับรองเนี่ยที่

ผมไม่ทราบว่าเขียนมานานขนาดไหนนะครับ
ก็ถ้ายึดระเบียบนั้นเนี่ยก็เหมือนว่าจะอยู่ได้ นะครับ
แต่วันนี้เนี่ยความเป็นฆาตการการเมืองเนี่ย
ต้องถูกกำหนดโดยรัฐมนูล นะครับ

โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ต้องมีความซื่อสัตว์เป็นที่ประจักษ์
ซึ่งเป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งของคณะรัฐมนตรี
ที่ตะกี้นี้มีประเด็นเรื่องมาตรฐานจริยธรรม

พอมีประเด็นเรื่องความซื่อสัตว์เป็นที่สุจริตนี่
มาตรฐานจริยธรรมนี่ที่เราร้องไปเนี่ย

เรื่องมาตรฐานจริยธรรมอันเป็นอุดมการณ์ในข้อเก้าเนี่ย
ต้องไม่ขอไม่เรียกไม่รับ

ประการที่อาจทำให้กระทบกระเทือนต่อการปฏิบัติหน้าที่

ทวนอีกครั้งไม่ขอไม่เรียกไม่รับ
หรือเขาให้ก็ยังรับไม่ได้
เพราะจริยธรรมคนเป็นนายกรัฐมนตรีต้องมีความสูงกว่าคนอื่น
เขาบอกถ้าขัดมาตรฐานจริยธรรมอันนี้เนี่ย
ถือว่าเป็นการขัดมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงด้วย

มาตรฐานจริยธรรมอันเป็นค่านิยมหลัก
ไม่กระทำการอันเป็นการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวม

เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

ทำให้เนี่ยเป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์
ก็คือว่าพอเข้าไปอยู่ในบ้านพักเนี่ย

พลเอกประยุทธ์ไม่ได้ทำงานให้กองทัพบกแล้ว

เพราะเป็นนายกรัฐมนตรีกับเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย
แล้วก็ยังไปอยู่ในบ้านอาศัยของกองทัพบกซึ่งเป็น
ซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งเนี่ยที่
พลเอกประยุทธ์นี่ไม่ได้มีส่วนที่จะไปทำงานให้หน่วยงานนี้แล้ว
มันก็ขัดกันในฐานะที่เป็นนายกก็คือ
คนเขาก็เกรงใจเข้าใจไหมฮะ

คนเขาจะเกรงคนไหนเกรงใจหมายถึง

ถึงขนาดที่ทำเรื่องขอจะให้ไปอยู่

ไปพักอาศัยนี่เจ้าตัวนี่ต้องขอเอง

ตามหลักระเบียบที่เขาว่าไว้เนี่ยต้องขอ
ผมก็ไม่แน่ใจว่าท่านอื่นได้ขอหรือเปล่า
แล้วคุณประเสริฐมีปัญหาตรงไหนในเมื่อในเมื่อก็ทบยังไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยอะ
แล้วแหมอดีตลูกนายเจ้าน้องเอ่อลูกน้องกับเจ้านายนะคะ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นภาษีอากรของพี่น้องประชาชน
บ้านรับรองนายกรัฐมนตรีเขาก็มีให้อยู่ที่ บ้านพิษณุโลก อ่า ค่ะ
การที่จะมาอ้างว่าเนี่ยบ้านเนี่ยซ่อมแซมอะไรต่างนี่นี่อยู่มาเก้าปีแล้วนะครับ
ซ่อมแซมบ้านเนี่ยเพราะว่าสามเดือนหกเดือนก็เสร็จ นะครับ
อาจารย์ภัยบูลค่ะตำแหน่งที่ใหญ่กว่าของพลเอกประยุทธ์เนี่ย
คือจะไม่ต้องแคร์เลยเหรอคะจะจะจับแค่ความเป็นอดีตผบทบเท่านั้นเหรอคะ
ก็เป็นเรื่องสิทธิ์ที่ พึงได้อยู่แล้วนะฮะ ซึ่งอันนี้ แม้นจะไปเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่เป็น
ท่านก็มีสิทธิ์ในฐานะเคยเป็นอดีตพบทบนะฮะ
ซึ่งอันนี้ต้องดูมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ อนุสามเนี่ยเขามีห้ามอยู่สองเรื่องก็คือ
ไม่รับเงินหรือประโยชน์ใดนะฮะ ไม่รับเงินเนี่ย ค่ะ
อธิบายไว้ตอนท้ายด้วยนะฮะ ไม่รับเงินนั้น จากหน่วยราชการเนี่ย
ต้องยกเว้นนะฮะอย่างเช่นเงินบำเน็ตบำนานอะไรต่าง
ยังรับได้นะฮะเพราะเป็นสิทธิ์นะฮะแต่ว่าไอ้ประโยชน์ใดเนี่ย
อธิบายไม่ได้ก็เลยเขียนมาอยู่ตรงนี้ไงว่าจะต้องไม่ได้เป็นพิเศษ
หรือต้องปฏิบัติเป็นปกตินะก็คือต้องมีระเบียบมารองรับ
นะฮะดังนั้นในเรื่องรับเงินอย่างเงี้ยถ้าถ้าพูดอย่างนี้
ก็คือท่านก็ต้อง ห้ามแล้วนะอนุสามไม่รับเงินจากหน่วยราชการเนี่ย
นะฮะก็ท่านบำเด็ดบำนานท่านบำนานท่านก็รับไม่ได้
จากหน่วยราชการเนี่ยนะแต่ท่านทำไมรับได้รัฐมนุนยังเขียนให้ไว้นะฮะ
แต่ในขณะนั้นผมย้ำอีกครั้งไอ้ประโยชน์ใดในความหมายมันกว้าง
ก็เลยเขียนว่าจะต้องไม่เป็นพิเศษไม่เป็นต้องเป็นปกติ
ซึ่งก็คือมีระเบียบเมื่อมีระเบียบก็ถูกต้องแล้วฮะ
ก็ไม่เมื่อไม่ได้ห้ามนะฮะท่านจะใช้หรือไม่ใช้ก็
ก็เป็นสิทธิ์ของท่านแต่ถ้าท่านใช้ก็ไม่ได้เป็นลักษณะต้องห้ามตามมาตรานี้
เมื่อเมื่อไม่ต้องห้ามตามมาตราหนึ่งร้อยแปด
ก็ไม่ได้เป็นเหตุที่จะต้องพ้นจากตำแหน่งหรือสิ้นสุดความเป็นรัฐมนตรี
ค่ะ ก็เท่านั้นนะฮะศาลก็วินิจฉัยตามข้อกฎหมายเป๊ะๆหมดเลย
อ่า ก็คำฟ้องเอามาเรียงเลยฮะวินิจฉัยหมดว่าเรื่องบ้านพักที่
ที่พิสุโลกที่จะจัดให้อะไรต่างนะฮะท่านก็สามารถจะมีก็ได้
นะจะไปอยู่นั่นก็ได้แต่ท่านจะอยู่ตรงนี้โดยสิทธิ์นี้ก็ได้นะ
แล้วอยู่นี่อยู่ที่บ้านพักทหารนี่ก็เป็นประโยชน์ก็อยู่แล้วก็ดีนะฮะ
ทีนี้ท่านเป็นบุคคลสำคัญของชาตินะฮะก็เป็นประโยชน์
สารก็วินิจฉัยไว้ในนั้นด้วย ทีนี้ถ้าสมมติพอพอมีสองหมวกเนี่ยนะคะ
คืออดีตความเป็น ความเป็นอดีตพบทบแล้วก็สวมหมวกของความเป็นนายกไปด้วย
ถ้าเอาประเด็นที่คุณประเสริฐบอกคือว่าคือความเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเข้าไปอยู่บ้านพักทหารเนี่ย
มันจะทำให้อำนาจมันมันใกล้ชิดกันแปลกไหมคะคือใช่ท่านเป็นอดีตพบทบ.
แต่เมื่อท่านเป็นนายกแล้วอยู่ในพื้นที่ซึ่งเป็นพื้นที่ทหารเนี่ยนะคะ
ความเป็นทหารของท่านมีมาแต่เดิมก็จริงแต่ว่าพอเป็นนายกแล้วใกล้ชิดทหารแบบนี้เนี่ย
มันจะมันจะพาให้คิดเข้าข้อที่เขาบอกว่าเรื่องจริยธรรมได้ไหมคะ
ไม่มีฮะสารก็วินิจฉัยยิ่งผมว่ายิ่งเป็นประโยชน์
ท่านอยู่ในพื้นที่นั้นก็การรักษาความปลอดภัยก็จะดีขึ้นนะฮะ
และอีกประการหนึ่งอย่าลืมท่านเป็นทหารมาตลอดชีวิต
แล้วท่านยังเป็นนอกจากเป็นนายกรัฐมนตรีท่านยังเป็นรัฐมนตรีกลาโหมด้วยนะฮะ
ในในพูดถึงประเด็นนี้ที่จริงมันเป็นการพูดนอกจากไอ้มาตราหนึ่งแปดสี่วงเล็บสามแล้วล่ะ
หนึ่งแปดสี่วงเล็บสามไม่ฝ่าฝืนนี่แค่ระเบียบก็ตอบได้แล้ว
แต่พอดีคำฟ้องพูดขยายผลไปเรื่องอื่นด้วยเรื่องจริยธรรมเรื่องอะไรก็เลยมีการตอบนะฮะเมื่อ
เมื่อตอบแล้วในศาลคำวิจัยสารรัฐธรรมนูญนี่ตอบทุกประเด็นเลยครับ

ว่าท่านไปอยู่ถูกแล้ว รวมถึงจริยธรรมด้วยไหมคะ
จริยศาลก็บอกไว้ด้วยว่าไม่เป็นการฝ่าฝืนจริยธรรม
เพราะว่าเป็นการไปเขาเรียกว่าเป็นการไปอยู่นั้นเป็นนอกจากตามระเบียบ
แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อการทำหน้าที่ในฐานะท่านเป็นบุคคลสำคัญเป็นนายกรัฐมนตรีด้วย
ค่ะ นะแล้วก็การจัดจัดเรื่องสวัสดิการต่าง
เรื่องน้ำไฟอะไรต่างก็เป็นไปตามระเบียบอยู่แล้ว
ก็เป็นเรื่องหน้าที่ของรัฐที่จะต้องจัดให้อยู่แล้ว
ทุกอย่างไม่ได้มีปัญหาเลยค่ะ
คุณประเสริฐค่ะในส่วนของจริยธรรม
คือเรียนเข้าใจทุกอย่างนะคะทั้งรัฐมนูลทั้งระเบียบที่สารวินิจฉัยออกมา
แต่คำถามคือแล้วเรื่องจริยธรรมมันจะไปทำอะไรต่อได้

คือถ้าคำวินิจฉัยเป็นโทษกับพลเอกประยุทธ์
ในเรื่องมาตรฐานจริยธรรมเนี่ยขออนุญาตนะ
มาตรฐานจริยธรรมเนี่ยเมื่อพบว่าขัดจริยธรรมแล้วเนี่ย
สามารถดำเนินการต่อได้คือจะส่งคำร้องไปยังปปช.
ปปชก็รวบรวมคำร้องเพื่อไต่สวน
แล้วก็ส่งไปอายการอายการฟ้อง สารดีกาต่อ
เรื่องนี้เนี่ยเมื่อสารดีการรับเรื่องแล้วเนี่ย
พลเอกประยุทธ์ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่
แล้วก็โทษ สิทธิ์เลือกตั้งนี่ถึงร่วมสิบปีนะ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มาตรฐานจริยธรรม

เรื่องจริยธรรมที่ผมได้กราบเรียนในเรื่องข้อเก้า
ไม่ขอไม่เรียกไม่รับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด
คำว่าประโยชน์อื่นใดนี่ก็คือการไปอยู่บ้านพัก
ใช้น้ำใช้ไฟฟรีสามารถตีมูลค่าเป็นเงินสดได้
ท่านอยู่มาเนี่ยหลายปีผมว่าเกินล้านบาทแน่นอน
ซึ่งกฎหมายปปชนี่ก็ได้เขียนไว้ชัดเจนบอกว่า
จะรับหรือให้เกินกว่า สามพัน บาทไม่ได้
อันนี้เนี่ยเกินกว่าแน่นอน
เอาแล้วที่สารวินิจฉัยไว้เรื่องจริยธรรมด้วยล่ะคะ
ว่าก็ไม่ได้ฝ่าฝืนจริยธรรมเนี่ยค่ะ
เรื่องการใช้ทรัพยากรมันเป็นหน้าที่ของรัฐที่ต้องจัดให้ด้วย

จากตามระเบียบแล้วในฐานะท่านเป็นนายกรัฐต้องจัดให้ด้วย

หมด เลยฮะ คำวินิจฉัยศาล เดี๋ยว เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวอ่าขอ

เดี๋ยวขอพักสักครู่ช่วงหน้าเดี๋ยวขอกลับมาถามเพิ่มนิดนึง

ถ้าอ่านตามและอักษรคือครอบไว้หมดแล้วจริง
คือครอบทุกอย่างไม่ว่าจะเข้าไปอยู่บ้านพักนะคะ
แล้วก็ค่าน้ำค่าไฟรวมถึงจริยธรรมเนี่ย

คำถามคือมันมีช่องจริงเหรอสักครู่ค่ะ

แต่ว่าความหมายก็คือมติเอกฉันที่ออกมา
ความเป็นรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะคะไม่สิ้นสุดลงนะคะ
แล้วเมื่อสักครู่นี้ที่บวกเข้าไปก็คือเรื่องของ
ไม่มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืน
หรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงแต่อย่างใด
เท่ากับว่าต่อให้คุณประเสริฐคิดว่ายังมีข้อข้องใจอยู่
อันนี้ก็เท่ากับผูกมัดที่ไปต่อไม่ได้แล้วสิคะ
ครับ คือคือเรายอมรับนะครับว่า
คำวินิจฉัยของสารรัฐมนูลถือว่าเป็นเด็ดขาด
ก็ถือว่าสิ้นสุดแล้วเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ก็ต้องเรียนว่าไปต่อยาก
แต่ถ้าประเด็นนี้เนี่ยสมมุติสารวินิจฉัยเป็นโทษกับพลเอกประยุทธ์
มันไปต่อได้ไปต่อได้คือว่าก็ต้องส่งปปชต่อ
ปปชก็ต้องไต่สวนข้อเท็จจริง แล้วก็ส่งเรื่องให้อัยการเพื่อฟ้องศาลฎีกาต่อ
ซึ่งมีโทษด้วยนะครับมีโทษทางการเมืองตัดสิทธิ์ในร่วมสิบปีนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแต่เมื่อสารวินิจฉัยอย่างนี้แล้ว
วินิจฉัยของศาลนี่ถือว่าเป็นเด็ดขาดก็ถือว่า ก็ทำอะไรต่อยากแล้วนะครับ
ก็คือถ้าสมมุติถามแบบชาวบ้านคือแบบก็คือจบแล้วเคลียร์แล้วไม่
ไม่สามารถจะมีมุมไหนด้านใดที่จะเล่นที่ตัวตำแหน่งพลเอกประยุทธ์ได้แล้วสิคะ

ก็คือเขาเขียนว่าผูกพันต่อองค์กรศาลองค์กรอิสระ หลายๆแล้วก็หน่วยงานภาครัฐต่างๆ
ในเรื่องนี้เนี่ยผมอยากจะขอดู คำวินิจฉัยของแต่ละท่านที่เป็นลายลักษณ์อักษรก่อน

นะครับเพราะวันนี้เนี่ยเป็นข้อสรุปเบื้องต้นเฉย
แต่ถ้าคำวินิจฉัยออกมาเป็นอย่างไรเนี่ย
ท่านบอกว่าอีกประมาณสิบห้าวันมั้งที่คำวินิจฉัยจะต้องเขียนออกมาแล้วก็เปิดเผยต่อสาธารณะ
ก็อยากจะสรุปตรงนั้นก่อนว่าจะทำอะไรต่อไปได้อย่างไรหรือไม่
อืมค่ะอาจารย์ภัยบูลค่ะในส่วนของพลังประชารัฐเองก็คือ
ถ้าถ้าจากวันนี้พอฟังที่สารอ่านจบก็คือจบแล้วไม่ต้องมีอะไรลุ้นแล้วถูกไหมคะ
ก่อนหน้านี้ก็ไม่มีอะไรต้องลุ้นอยู่แล้ว
เพราะข้อกฎหมายชัดอยู่แล้วคือพลเอกประยุทธ์ท่านระวังเรื่องกฎหมายอยู่แล้ว
ท่านไม่ทำผิดกฎหมายนะฮะดังนั้นท่านก็ต้องรู้ว่าท่านไปไปอยู่อย่างเงี้ย
มันจะผิดไหมอะไรก็ต้องมีฝ่ายกฎหมายดูหมดแล้วอะนะ
แล้วก็จะละเมิดจริยธรรมดูหมดแล้วก็กลัวอยู่แล้วฮะ
ระวังตัวอยู่แล้วแต่ว่าการฟ้องของฝ่ายค้านนี่ก็มีสิทธิ์ที่ฟ้อง
เมื่อฟ้องไปแล้วก็ดีฮะจะได้พิสูจน์ที่ศาลรัฐธรรมนูลวินิจฉัยไว้จบ
แล้วก็พอจบแล้วเนี่ยก็มีผลผูกพันทุกองค์กร
ไม่ได้หมายความว่าทางฝ่ายค้านจะไปฟ้องเรื่องจริยธรรม
ร้ายแรงที่ปปชไม่ได้นะฟ้องได้แต่ปปชก็ต้องมีคำวิจัยสาร
ลำนูนนี้มาก็ต้องยกคำร้องหมดเท่านั้นเอง
ก็คือยื่นได้มีเหมือนกันมีคนบางคนไปยื่นฟ้องแล้วนะฮะ
เรื่องว่าได้รับประโยชน์เกินสามพันอะไรต่างไปที่ปปชแล้ว
คำร้องนั้นก็จะถูกยกด้วยนะฮะ เอ๊ะต่อต่อให้เป็นเป็นการไปยื่นใหม่
ยื่นโดยคนอื่นไม่ได้เกี่ยวกับอันนี้อ่ายกหมดเพราะว่า
พันทุกองค์กร อ่าในในส่วนของอย่างนี้บ้างค่ะ

ถ้าเป็นรายลักษณอักษรเนี่ยนะคะในแง่ของมาตรฐานจริยธรรม
หรือว่าวิธีปฏิบัติของคนเป็นนักการเมืองเนี่ย
อาจารย์คิดว่าพลเอกประยุทธ์ถ้าเลือกได้
ควรจะย้ายออกจากบ้านในรหนึ่งไหมคะ
ไม่ก็ควรจะอยู่เพราะมันไม่ได้เป็นการฝ่าฝืน
เป็นเรื่องถูกซึ่งถ้ามีคนมาพูดอย่างนี้
แล้วท่านยิ่งไปย้ายก็ยิ่งไปใหญ่นะฮะ
เพราะว่าจริงแล้วเหมาะสมทุกประการเลยที่ท่านอยู่นั่น
หรืออย่างน้อยเอาใหม่อาจอยู่ได้

คือท่านน่าจะเลือกควักเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟเองไหม
ที่ไม่ต้องใช้ประโยชน์ที่ได้จากความเป็นอดีตพบทบ.
เอาอย่างนี้ถ้าท่านไปอยู่บ้านพิศนุโลกเนี่ย

คือนายกรัฐมนตรีมีบ้านพักนะฮะ
ทุกอย่างค่าใช้จ่ายเขามีงบประมาณหมด
อันนี้ท่านอยู่ตรงนี้ก็ในฐานะท่านเป็นอดีต
ของพบทบนะฮะซึ่งก็ต้องจัดให้ได้อยู่แล้วนะ
ดังนั้นทั้งหมดเนี่ยไอ้ประเด็นนี้มันไม่ใช่เป็นประเด็นที่
แต่ว่ามันเลือกจากอยู่ในคำร้องสารรัฐม
ก็เลยวินิจฉัยเพื่อให้สิ้นกระแสไปหมดแล้ว
เพราะว่าเป็นการที่รัฐจะต้องจัดให้อยู่แล้ว

เรื่องค่าน้ำค่าไฟอะไรทั้งหลายดูแลสาธารณูปโภคทั้งหมดนะฮะ

แล้วจะมองในฐานะเป็นอดีตผู้บัญชาการฐานบก
ก็ยังถูกด้วยนะฮะ ถูก ทุกทาง อ่าเพราะ ฉะ
เพราะฉะนั้นคือไม่จำเป็นต้องลดทอนใด

ฉันหมายถึงในแง่ของความเป็นนักการเมืองถ้าคนจะมองเนี่ยคือ ตามนี้เลย
ผมว่าท่านท่านอยู่ที่นี่ประหยัดค่าใช้จ่ายกว่าท่านไปอยู่บ้านพิษณุโลกด้วย
ค่าใช้จ่ายในการที่ท่านอยู่นะหมายถึงเงินของรัฐนะฮะ
ที่จะเสียไปในการที่จะดูแลท่านในฐานะนายกรมตรี
ถ้าอยู่บ้านพิสุนโลกเสียเงินมากกว่านี้ เดี๋ยวกลับมาปิดท้ายที่อาจารย์ไพบูลย์ค่ะ
มาที่คุณประเสริฐค่ะคุณประเสริฐหลังจากนี้เพื่อไทยจะมีคดีไหนต่อตัวนายกประยุทธ์อีกไหมคะ
คือ ยังบอกไม่ได้ เอ๊ะหรือยังบอกกันไม่ได้ ก็จะอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ใช่ใช่เอ๊ะไปถามเขาอย่างนี้ได้ไง จริงๆเรื่อ
เรื่องเรื่องเรื่องบ้านพิศนุโลกตะกี้ผมต่อจากท่านภัยบูลนิดเดียว
คือถ้าอยู่บ้านพิศนุโลกเนี่ยจะใช้ค่าน้ำค่าไฟไงเนี่ย
มันเป็นบ้านพักรับรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้อยู่แล้วนะครับไม่มีข้อกำหนด
แต่ถ้าไปอยู่บ้านรับรองกองทัพบกเนี่ยหรือบ้านพักอาศัยกองทัพบก
มันมีระเบียบคุมไว้สำหรับคนไปอยู่อาศัยว่าในหนึ่งเดือนเนี่ย ใช้น้ำได้กี่หน่วย
ใช้ไฟได้กี่หน่วยกรณีอยู่ได้นะครับ แต่กรณีที่เรามองว่าอยู่ไม่ได้นี่
ค่าน้ำค่าไฟนี่ ก็ถือว่าผิดเหมือนกัน ที่จะไปให้หน่วยงานของรัฐ
โดยเฉพาะกองทัพบกนี้ได้มาจ่ายรับผิดชอบค่าน้ำค่าไฟแพง
เรื่องเหล่านี้นะครับผมว่าเป็นความเหลื่อมล้ำขออนุญาตต่อนิดเดียว
เป็นความเหลื่อมล้ำว่าเนี่ย ข้าราชการเนี่ย แต่ละหน่วยงานเนี่ย
ปฏิบัติหลักเกณฑ์เรื่องการพักอาศัยนี้ไม่เหมือนกัน กระทรวงต่างๆเนี่ย
ถ้ากองทัพบกเป็นอย่างนี้เนี่ย ในอนาคตเนี่ยกระทรวงมหาดไทย
กระทรวงป่าไม้เจ้าที่ป่าไม้นี่ไปปฏิบัติหน้าที่เสียสละด้วยความยากลำบากเนี่ย
ไปอยู่ตามป่าตามเขาเกิด ไปมีบ้านพักแล้วก็เกษียณไปแล้วนี่
ขออยู่แล้วก็หน่วยงานนั้นๆสร้างระเบียบขึ้นมาเองเนี่ย จะทำยังไง ในเรื่องนี้
ประเด็นที่คุณประเสริฐบอกขอปิดท้ายที่อาจารย์ภัยบูลค่ะ
คือก็จะกลายเป็นเหมือนกับแบบให้ทุกหน่วยงานทำได้เหมือนกันในลักษณะเดียวกันไหมคะ
ผมว่าปัญหาเดียวคือฝ่ายค้านเอาระเบียบผิดไป
เมื่อกี้ที่ท่านพูดมาก็พูดถึงไอ้ระเบียบที่ของฆาติการและลูกจ้างนะฮะ
ซึ่งจะต้องมีการจำกัดอะไรต่างนะฮะ
แต่พอมาระเบียบของบ้านพักรับรองของผู้บังคับบัญชาระดับสูงพบทบหรืออดีตเนี่ยนะฮะ
เขียนไว้อยู่แล้วว่าบ้านพักรับรองนั้นจะต้องสนับสนุนงบประมาณ
จำเป็นต่อการพักอาศัยตามความจำเป็นและเหมาะสมการใช้งานนะฮะ
เขียนต่างกันอยู่แล้วแต่พอไปพูดว่าจะต้องอย่างนู้นอย่างนี้
มันเป็นอีกฉบับหนึ่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อีก ระดับหนึ่งมันคนละเรื่องกันนะฮะ ห้าสามกับสี่แปดอ่า
แล้วหน่วยงานผมเชื่อว่าทั้งหมดเนี่ยกรณีที่กองทัพบกทำอย่างนี้
ผมว่าก็สมควรแล้วฮะไม่มีปัญหาอะไรฮะถูกต้องเหมาะสมนะ
เหมาะสมครับแล้วยิ่งตอนนี้มีคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ
ซึ่งมีผลผูกพันทุกองค์กรด้วยก็จบ
วินิจฉัยตามข้อกฎหมายอย่างชัดเจนนะ

ค่ะหมดเวลาของรายการขอบคุณทั้งสองท่านในรายการวันนี้ก่อนนะคะ

ในพื้นที่ของสี่แยกห้าแยกลาดพร้าวเนี่ยนะคะ